หนุ่มโรงงานคลั่งยาไล่ฟันเพื่อนข้างห้อง

ต้องใช้ยุทธวิธีเด็ดจะทำอย่างไร

เห็นในมือตำรวจนายหนึ่งถือไม้กวาด
เอาไม้กวาดไปทำอะไรก็ไม่ทราบ
ป้องกันตัวแหละหยิบอะไรได้นี่ไม้กวาดอยู่นี่

อายุสี่สิบปีเขาเสพยาจนคลั่ง

ที่ตำบลบางวัวที่บางประกงแล้วก็เข้าไปชาร์จนะฮะ
หนุ่มรายนี้ก็ยืนเอะอะโวยวายพร้อมกับถือมีดอยู่
ตำรวจก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ทั้งไม้งามทั้งโล่ป้องกันตัวเองด้วย
เพราะว่าผู้ก่อเหตุนั้นเขามีอาการคุ้มครั่ง
แล้วก็มีมีดเอาไว้ในห้องห้าหกเล่มแล้วก็ขวานอีก
ระหว่างเกลี้ยกล่อมกันก็คุยกันสักชั่วโมงนึง
มีการคว่างขวานใส่ตำรวจด้วยแต่ว่าเคราะห์ดีไม่โดน
ตำรวจก็เลยมีทั้งเอาปืนบีบีกันไปแล้วก็หนังสติ๊กด้วย
ง่ายแบบไทยนี่แหละยืมจากชาวบ้านมายิงใส่
ก็ไม่ได้ผลนะครับจุดประทัดโยนเข้าไปในห้อง
เสียงประทัดดังสนั่นวันไหวก็ไม่ได้ผลนะฮะ
อยากจะให้เขายอมทิ้งมีดสุดท้ายก็ต้องบุกเข้าไปชาร์จแล้วครับ
กรูเข้าไปแบบนั้นกันเยอะแยะมากมาย
ค้นในกระเป๋ามีไอซ์จำนวนนึงแล้วก็คุมตัวไปตรวจปัสสาวะ
ก็เป็นสีม่วงก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป
ส่วนผู้ก่อเหตุก็ให้การบอกว่าเป็นนุ่มโรงงานแหละครับ
แต่ว่าไม่ได้ทำงานมาสามวันเพราะตื่นสาย
ไปซื้อไอซ์จากคนรู้จักไปเสพเสพแล้วมันก็หลอน
แล้วก็เป็นจังหวะที่เพื่อนข้างห้องมาเคาะ
เคาะเรียกก็เลยหลอนเอามีดไปทำร้ายเขา
แล้วก็ตำรวจก็จะมีการแจ้งข้อเก่าหาคนก่อเหตุ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ